พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของแม่คนนึงกันหน่อยนะคะ
หัวอกคนเป็นแม่ค่ะพลัดพรากจากลูกชายที่อยู่ด้วยกัน
เขาอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูกนะคะครับแม่เนี่ยทำงานเป็นพนักงานร้านอาหาร
แต่พอช่วงโควิดระบาดแบบนี้ที่ร้านอาหารก็เลิกจ้าง
แม่ก็ตกงานแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านที่อยู่ด้วยกัน
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องระเหตุออกมาจากบ้านเช่าแล้วคราวนี้ลูกชายเนี่ย
ก็หายออกจากบ้านเช่าไปแม่บอกไม่รู้จะตามยังไงอะ
มือถือแม่ก็ใช้ไม่ได้สิ่งที่แม่ทำได้ทำยังไงรู้ไหมคะ
นี่ค่ะแม่มานั่งรอริมถนนทุกวัน รอทุกวันเลย
รอทุกวันเป็นเวลาสองอาทิตย์ตั้งใจว่าเผื่อลูกได้ผ่านไปผ่านมาตรงถนนเส้นนี้
อืม จะเห็นแม่แล้วจะได้มาเจอกัน คือลูกชายแกไม่ได้หนีหายไปไหนนะ
เพียงแต่ว่าระหว่างที่แม่ทำงานเป็น แม่ครัวร้านอาหาร ค่ะ
ลูกเขาไปทำงานที่อื่น ทีนี้พอแม่ซึ่ง แม่ก็อ่านหนังสือไม่ได้ อืม
หนังสือไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ถูกให้ออกจากงานแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
ต้องออกจากบ้านเช่าเนี่ยไม่รู้จะตามลูกที่ไหน ใช่คือไม่รู้จะติดต่อลูกยังไงอะค่ะ
ก็เลยมานั่งริมถนนแบบนี้ นั่งริมถนนแถวแถวบ้านกะว่าถ้าลูกแบบผ่านกลับมาหรืออะไร
จะเห็นแม่ แล้วลูกจะได้เข้ามาหาเพราะไม่รู้จะหาลูกยังไงแล้ว เดี๋ยวลูกก็เห็นเอง
ไม่ได้โพสต์ออนไลน์โซเชียลแม่บอกแม่ไม่รู้จะไม่มีหนทางไหน แม่ทำไม่เป็นค่ะ
แล้วก็สิ่งเดียวที่แม่มีที่เป็นเบาะแสของลูกเนี่ยคือรูปของลูกชายตอนสมัยอยู่ประถม
ซึ่งยังเด็กมาก ตอน นี้ลูกอายุสิบเจ็ด ยังเด็กมากเพราะว่าใช่ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่นั่งอยู่ริมถนนเป็นเส้นทางเตาถ่านสัตหีบ
แล้วมีชาวบ้านเขาเห็นเขาถามเขารู้เรื่องก็บอกผู้สื่อข่าวมา
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปหาคุณพี่ท่านนี้นะฮะ ใช่ค่ะนี่ค่ะนี่คือรูปที่ คุณแม่พกเอาไว้ที่เป็นรูปลูกชายนะ
เดี๋ยวฟังเสียงตอนที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอหน่อยตอนทักกันเมื่อสักครู่นี้
แล้วยังไงก็เดี๋ยว มีอะไรก็โทรมานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมช่วยตามหาคุณลูกให้อีกทางหนึ่งนะครับ
ศรีเมืองนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
บอกลูกชายเธอเนี่ยที่เห็นในรูปเนี่ยจริงน้องอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะ
แต่เธอมีแค่รูปนี้ลูกชายชื่อนายวายุเขียวไพรีหรือน้องน้ำนะคะ
ก็ตามหาว่าแบบไม่รู้จะยังไงดีเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งติดตัวสิ่งเดียวที่
เอาไว้ดูต่างหน้าเวลาคิดถึงลูกอะค่ะ เธอบอกว่าสาเหตุที่พลัดพรากจากลูกก็เพราะว่า ครับ
เป็นลูกจ้างร้านอาหารแต่พอโควิดสิบเก้ามันระบาดร้านปิดตกงาน
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องสองพันบาทต้องออกจากที่พัก
เพราะซ้ำกรรมซัดติดต่อลูกไม่ได้อีกเพราะเธอบอกเธอไม่รู้หนังสือ
โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องเร่ร่อนอาศัยหลับนอนอยู่ตามข้างถนนแบบนี้ค่ะ
บอกยังโชคดีนะคนไทยใจบุญมีอาหารกินบ้างในบางมื้อ
คือเหมือนเขาเอามาให้บ้างอะไรบ้าง เวลาเขาเจอ
ใช่เธอบอกแต่ว่าเธอไม่มีความสุขเลยเพราะว่าคิดถึงลูกชาย
ทุกวันก็จะเฝ้ารออยู่ข้างถนนแบบนี้ค่ะหวังว่าลูกจะผ่านมาเห็นบ้าง
อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงเพราะว่าสองสัปดาห์แล้วที่ติดต่อลูกไม่ได้เลย
ก็เป็นห่วงกลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า
เธอก็ฝากผ่านสื่อมาบอกถ้าลูกเห็นข่าวนี้นะมาตามหาแม่ทีนะ
แม่อยู่ข้างเตาถ่านสัตหีบคือข้างถนนนะคะสายเตาถ่านสัตหีบกิโลเมตรที่หนึ่ง
แม่จะรออยู่ตรงนี้จนกว่าจะได้เจอหน้าลูกอยากให้รู้ว่าเป็นห่วงลูกมาก

กลัวเขาเป็นอะไรเหรอคะแม่ ก็หนึ่งก็กลัวเหมือนกันและอีกอย่างเราก็อยู่กันมาอยู่กันสองคนแม่เป็นห่วงคิดถึง อยากให้กลับมาหาเพราะว่าอยู่กันแค่สองคน ครับ
ครับ ถ้าเขารู้ข่าวนี้แล้วเขามาเจอเขาจะหาแม่ได้ที่ไหนครับ
คือถ้าเกิดเจอก็ให้วนเวียนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวป้าก็จะอยู่แบบนี้ หรือไม่ก็

ถ้าเจอข่าวนี้แล้วก็ติดต่อหาคุณแม่นะ
นี่ค่ะวันนี้เราส่งทีมข่าวลงไปเลยนะ

แต่ว่าคราวนี้ไปที่เดิมเนี่ย

ไม่อยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าโอ้โหโชคดีจริงจริง
ญาติของเธอค่ะเห็นข่าวนี้

แล้วก็อ้าวนี่มันวันเพ็ญหลานนี่นะญาติเนี่ยมีศักดิ์เป็นอา

ก็เลยรับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าของตัวเองก่อน

ใช่ค่ะอยู่ที่ซอยสัตหีบสุขุมวิทเจ็ดสิบสามค่ะ

คุณเขมิกาก็เลยตามไปที่บ้านของญาติคุณวันเพ็ญเนี่ยนะคะ
ก็ไปเจอคุณสายใจศรีเมืองเป็นอาของคุณวันเพ็ญนี่แหละ
ก็บอกว่าโอ๊ยเห็นข่าวว่าหลานไปนั่งรอลูกชายอยู่ริมถนน
ก็อ้าวตายแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหรอ

ซึ่งจริงแล้วจุดที่นางวันเพ็ญเนี่ยไปนั่งรอลูกชายกับบ้านของนางสายใจเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมาก
แต่ก็อย่างที่บอกว่าโทรศัพท์นางวันเพ็ญใช้ไม่ได้แล้วเธออ่านหนังสือไม่ออก
ก็เลยไม่ได้ติดต่อญาติเลยเหมือนกันคือไม่รู้จะติดต่อใครได้เลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดที่นั่งอยู่ตรงถนนเนี่ยความจริงไม่ได้ไกลจากบ้านญาติมากนัก
ใช่แต่เธอไม่รู้ไงเธออ่านหนังสือไม่ออก
เขาเช่าบ้านอยู่ไงแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านแล้วลูกเขาก็ไปทำงานต่างคนต่างแยกกันก็ไม่ได้เจอ
ลูกเขาอีกเลย ใช่อยู่แค่นี้เพราะไม่เคยออกไปไหนขายของอยู่ ก็ไม่ได้ไกลเราเลยนะ

เลยเดี๋ยวดูแลเขาเรื่องกินเรื่องอยู่หางานทำ

ทำเนี่ยทำร้านอาหารตรงเนี้ย ก็ดูแลกันไป ใช่เดี๋ยวดูแลดูแลกันไป ไม่มีค่าเช่าบ้านให้เขาไงแล้วเราก็ตกงานด้วย
จ้ะ แต่ลูกคือยังอยู่บ้านหลัง อยู่เขาก็
อยู่เขาก็ทำงานต่างคนต่างไม่เห็น
โทรศัพท์ของของป้ามันพังแล้วไง

ก็เลยเป็นนอนอยู่ตรงที่นอนอยู่ตรงโลตัส

เขาก็ซื้อข้าวให้กิน
แล้วก็ไปนอนอยู่ตรงตลาดหาดชัยอย่างเงี้ยจ้ะ
เราก็อ่านซื้อไม่ออกแต่เราก็นั่งรออยู่ตรงนี้จ้ะ

ออกมาแล้วเราก็ตอนแรกไปรออยู่โลตัส
เพราะว่ารถตุ๊กไงเราก็เลยมานั่งรออีก
ที่หนึ่งกว่าจะเห็นลูกด้วยมั่ง

คุณผู้ชมเป็นความภาคภูมิใจในการเป็นสื่อกลางเหมือนกันนะ

หลายคนได้เห็นนอกจากญาติคุณวันเพ็ญได้เห็นแล้ว
น้องน้ำก็เห็นข่าวนี้เหมือนกัน

ลูกชายเห็นข่าวนี้กลับมาหาแม่นะคะ

ไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันหน่อย อ๋อนี่ไงฮะ

เป็นห่วงดูลูกก่อนเลยว่าปลอดภัยหรือเปล่า ภาพเหม่อลอย

ไม่ได้ไปเกเรไม่ได้หนีแม่ไปไหนนะฮะ

เขาไปทำงานต่างจังหวัดทีเนี้ย
จังหวะที่แม่เนี่ยถูก
ให้ออกจากงานแล้วต้องออกจากบ้านเช่า

เพราะว่าลูกอยู่ต่างจังหวัดพอดีพอจังหวะกลับมา

แม่ก็มือถงมือถือก็ไม่มีแม่ก็
ผมก็ทำงานต่างคนต่างช่วยกันทำงานใช่ไหมผมก็ไปไปกลับกลับนี่แหละเพราะระหว่างที่ทำงานต่างอำเภอก็พักอยู่กับรุ่นพี่ที่ทำงาน กลับบ้านมาหาแม่บ้างปกติแล้วเนี่ยติดต่อกับแม่ตลอดเลยนะผมขาดการติดต่อกับแม่นานสุดเนี่ยสี่อืมครับ
วันแต่ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะที่แม่ตกงานแล้วไม่มีเงินจ่าย
ค่าห้องเช่าแล้วแม่โดนไล่ออกจากห้องเช่าเนี่ยครับ
ผมกลับมาไม่เจอแม่แล้วไง
คราวนี้พอกลับมาไม่เจอก็ไม่รู้ว่าแม่ไปไหนติดต่อก็ไม่ได้
ก็พยายามออกตามหาจริงจริงผมมาบ้านอาด้วยนะบ้านอาสายใจเนี่ย
บ้านที่แม่มาอยู่ตอนนี้ผมมาแล้วรอบนึงแต่ก็ยังไม่เจอแม่
ตอนนั้นไม่เจอ เพราะตอนนั้นแม่ไปอยู่ริมถนนไง

ใช่น้องบอกแต่ผมก็ต้องกลับไปทำงานคือมันก็ต้องเทียวไปเทียวมา
ไปทำงานเสร็จพอได้หยุดพักจากงานก็ต้องกลับมาตามหาแม่ว่าแม่อยู่ไหน
จนกระทั่งมาเห็นข่าวว่ามีพลเมืองดีแจ้งว่าแม่อยู่ตรงไหน

คือต่างคนต่างหากันแต่มันหากันไม่เจอจนสุดท้ายโอ้โห
ในที่สุดก็ได้เจอกันค่ะฟังเสียงน้องน้ำนะคะ
นานสุดเลยที่ขาดการติดต่อ ก็สามสามสี่วันแล้วก็หายไปเลยแม่ อืม รอบนี้ใช่ไหมหายไปเลย แล้วตามหาคุณแม่ไง ใช่ผมก็ไม่ว่า
ตังค์มาวันอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งตอนตังค์ออกแล้วแกทำ

แก้วมาออกจากบ้าน อืม ก็ออกจากบ้านเลย เราก็ตกใจไหมทีแรก คือกลับมาไม่เจอ ครับ ใช่

อยู่บ้านพักใหม่แล้วนะคะนี่นี่หลังสีชมพูหลังนี้แหละค่ะ
ค่าเช่าเนี่ยตกเดือนละหนึ่งพันหกร้อยบาทมีห้องน้ำห้องนอน
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยบริเวณด้านหน้าก็อยู่ใกล้กับญาติญาติด้วย
จะได้ดูแลเกื้อกูลกันเผื่อเวลาที่น้องน้ำต้องออกไปทำงานต่างอำเภออีก
ก็จะมีคนช่วยดูแลนางวันเพ็ญด้วยแล้วก็
หลานของนางวันเพ็ญเนี่ยหางานล้างจานที่ร้านอาหารใกล้ไว้ให้ด้วย
ก็รอจัดการเรื่องย้ายของย้ายของเข้าบ้านให้เสร็จ
ก็จะได้เริ่มงานได้ทันทีนะคะวันนี้ชื่นชมน้ำใจทุกคนเลยนะ
ที่ช่วยเหลือกันมา คุณพี่วันเพ็ญก็ให้ลูกชายช่วยสอนใช้โทรศัพท์อีกทีนึง
น้องน้ำก็สอนแม่ไว้นะคราวนี้เผื่อคลาดกันยังไงจะได้หากันเจอ
อย่างน้อยโทรกันได้หรือไม่ก็ตอนนี้ไปหาบ้านอาก็ได้อยู่ใกล้กัน
อืมอ่าเห็นข่าวนี้แล้วก็ชื่นใจ ใช่ค่ะ